การเมืองไทยช่วงนี้ก็ยังคุยกันอยู่เรื่องของวันเลือกตั้งสอสอนะฮะ
แต่ว่าก็อย่างที่ทราบนะครับก็คือพฤษภาคมที่จะถึงนี้เนี่ย
เราจะมีงานมงคลที่สุดสำหรับประสบกรณิกรไทยนะครับ
ช่วงสี่ถึงหกพฤษภาคมพระราชพิธีบรมราชาพิเศษนะครับ
เพราะฉะนั้นวันเลือกตั้งก็ต้องเอาให้เหมาะสม
เพราะว่าถ้าวันลงคะแนนแล้วเนี่ยจะไปเรื่องของวันประกาศผล
วันเปิดสภาอะไรพวกนี้จะต้องไม่คาบเกี่ยวกัน

รัฐบาลเองก็เป็นห่วงเรื่องนี้ไปคุยกับกรกตมาเมื่อวานนะครับ
วันนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งก็หารือกันนะครับ
แล้วก็ได้ออกเป็นแถลงการมานะครับ
โดยคณะกรรมการการเลือกตั้งออกเป็นเอกสารในนาม
นายอิทธิพรบุญประคองประธานกรกต.
โดยกรกตยืนยันถึงความพร้อมอย่างเต็มที่
ในการจัดการเลือกตั้งสอสอระบุว่ากรกตจะพิจารณา กำหนดและประกาศวันเลือกตั้งสอสอ
เมื่อพระราชกฤษฎิกาให้มีการเลือกตั้งสอสอ
ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วเท่านั้น
ซึ่งตอนนี้ยังไม่ประกาศมานะครับ
และที่ประชุมได้รับทราบข้อมูลในส่วนของการเตรียมการ
พระราชพิธีบรมราชาพิเศษและกิจกรรมอื่นๆตามที่นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีได้แจ้งให้ทราบแล้ว
แถลงการของกรกตระบุว่ากรกตพร้อมจัดการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ
ก็ยังสอดคล้องกับที่นายสมชัยศรีสุธิยากร
อดีตกรกตที่ตอนนี้เป็นสมาชิกพักประชาธิปัตย์
ได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กเตือนกรกตให้อ่านเกมของฝ่ายรัฐบาลและคอสช.
ที่อยากให้การเลือกตั้งเกิดขึ้นช้าที่สุดให้ออก
ส่วนพันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกรกตเมื่อช่วงบ่าย
เดินทางไปพบนายวิศนุที่ธรรมเนียบรัฐบาล
โดยบอกว่าเดินทางมาเพื่อมอบกระเช้าของขวัญปีใหม่เท่านั้น
ไม่ได้หารือเรื่องกำหนดวันเลือกตั้งสอสอแต่อย่างใด
ขณะที่นายวิศนุนะครับวันนี้ได้ให้สัมภาษณ์ย้ำอีกครั้งว่า
กรกตต้องเป็นฝ่ายไปคิดและตัดสินใจเองว่าวันเลือกตั้งสอสอควรเป็นวันไหน
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาล
แต่วันที่เหมาะสมไม่ควรไปกระทบกับการดำเนินงานเกี่ยวกับงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
และไม่ควรเลื่อนเกินเดือนมีนาคม
แต่ถ้าสมมุติว่าประกาศวันเลือกตั้งเป็นวันที่ยี่สิบสี่มีนาคม
ระยะเวลายาวที่สุดของการประกาศผลเลือกตั้งก็คือ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
ตรงนี้อาจารย์วิศนุบอกว่าอันนี้จะพ้นพิธีทั้งหมดเลย

ค่ะแต่อันนี้รัฐบาลไม่ได้บอกนะ
แค่ชี้ให้เห็นแต่กรกตต้องไปตัดสินใจเอง
ส่วนพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายมนตรี
ฝ่ายความมั่นคงบอกว่ากรณีเลื่อนวันเลือกตั้ง
ไม่เกี่ยวอะไรกับคอสชและรัฐบาลทั้งสิ้น
เรื่องนี้เป็นเรื่องของความเหมาะสม
ตามที่นายวิศนุได้อธิบายไปหมดแล้ว

ราชพิธี เท่านั้นที่ต้องการ
วันที่ยี่สิบสี่กุมภาอยู่ก็ได้ไม่เป็นไร
แต่กรุณาทราบว่าคุณจะต้องไปบริหารจัดการ
อย่างอื่นอีกหลายอย่างด้วยแล้วคุณทำได้หรือไม่เท่านั้นเอง
การเลื่อนหรือไม่เลื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ ก็ดูความเหมาะสม ท่านคะแต่ว่าไม่ว่าจะเลื่อนไปกี่วันหรือกี่เดือนเนี่ยมันก็ทำให้กระทบคสชอยู่ดีว่าอาจจะถูกมองว่าไปอยู่เบื้องหลังอะไร ไม่เกี่ยว โอ้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคอสชไม่เกี่ยวเลย
มันเกี่ยวกับพระราชพิธีงานพระราชพิธีไม่สำคัญเหรอ
มาดูความเห็นจากสองพักการเมือง
เกี่ยวกับเรื่องของการเลื่อนการเลือกตั้งนะคะ

นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
รวมถึงทางพักเพื่อไทยด้วยนะคะ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทย
คือทั้งสองพักพูดคล้ายกันว่าไม่กระทบกับพัก
เพราะทุกคนอยากให้บรรยากาศระหว่างที่มีงานพระราชพิธีสำคัญ

ทุกคนควรรอให้พระราชกฤษฎีการเลือกตั้งประกาศบังคับใช้ก่อน
พักอนาคตใหม่บอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง

เชื่อว่าคอสชอาจจะมีส่วนได้ส่วนเสียกับการเลือกตั้งในครั้งนี้
ถ้ากรกตเห็นด้วยกับที่อาจารย์วิศนุนำเสนอ
สังคมก็จะตั้งคำถามว่ากรกตยังมีความเป็นอิสระ
จะจัดการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างเป็นธรรมเป็นกลางได้หรือไม่
ก็ข่าวเรื่องการต้องเลื่อนวันเลือกตั้ง
ก็กระทบกับหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ของไทยนะฮะ
วันนี้นายสมคิตจตุศีพิทักษ์รองนายมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจ
ก็ออกมายอมรับว่า เมื่อวานนี้นะฮะ เมื่อวันที่สามมกราคมนะฮะ
มีการเทขายหุ้นของนักลงทุนต่างชาติ
แต่ขออย่าให้กังวลเพราะว่ารัฐบาลก็ดูแลอยู่

มันก็มีหลายปัจจัยที่มันประกอบกันอยู่อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ